ไปที่จังหวัดฉะเชิงเซาครับพิษรักแรงแค้นเลิกกันแล้ว
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมเลิกตามไปทำร้ายนะครับ
ญาติญาติฝ่ายชายที่ตลาดนัดนะครับเป็นยังไงไปดูก่อนดีกว่า

ลุยกันเละกลางตลาดนัดนี่ครับ
เข้าไปจิกตบจิกตบนะฮะ คุณเล็กอายุยี่สิบห้า
แม่ค้าขายไส้กรอกอีสานนะครับร้องเรียนผู้สื่อข่าว
บอกว่าหลังจากเธอถูกอดีตแฟนสาวของลูกพี่ลูกน้อง
พาพวกมารุมตบรุมกระทืบเธอกับพี่สาว
ได้รับบาดเจ็บแม่พิการเดินไม่ได้เนี่ยก็อยู่ตรงนั้นนะ
พยายามเข้ามาช่วยนะครับท่านช็อกหมดสติไปต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
คุณเล็กเล่าบอกว่านางสาวปลาอายุสิบเจ็ดนะครับเป็นแฟนของเอ็ม
คือใครเอ็มเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอมีอยู่วันหนึ่ง
นางสาวปลากับเอ็มทะเลาะกันถึงขั้นนางสาวปลาเนี่ยด่าลามปามมาถึงพ่อถึงแม่น่ะ
คุณเล็กก็เข้าไปห้ามทำให้คุณเล็กกับคุณปลาเนี่ยทะเลาะกัน
แต่สุดท้ายครับคุณปลาก็เลิกกับคุณเอ็ม ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย
ปลาเนี่ยก็แอบเอาขวดน้ำมาคว่างใส่บ้านบ้าง
แต่คุณเล็กก็เฉยไม่ได้สนใจอะไรไป

คุณเล็กเนี่ยกับแม่ที่พิการนะที่ผมบอกนะครับ

ไปขายไส้กรอกอีสานกันที่ตลาดนัดข้างห้างดัง
ที่ถนนศรีโสธรตัดใหม่
จากนั้นกลุ่มของนางสาวปลาหรือคุณปลาเนี่ยก็มาที่ตลาด

คุณเล็กเห็นท่าไม่ดีโทรเรียกพี่สาวก่อนนะ

สักพักนางสาวปลามาจิกหัวเธอ
ตบมารุมกระทืบนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่ผมเล่าไป
พี่สาวถูกเล็บขวนหน้าเป็นแผลนะ

นะครับก็เลยมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
ที่สำคัญที่สำคัญเธอบอกว่า ฝ่ายนั้นยังคอยตามมาหาเรื่อง
ขายของไม่ได้เนี่ยตำรวจเร่งหน่อยได้ไหม
เธอว่า หลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ย
เราไปตรวจมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดกี่คนแล้ว
เป็นยังไงบ้าง สามคนค่ะ มีแม่มีแม่ขาตรงนี้เขียว ส่วนหนูก็เลือดออกท้อง ช้ำตามตัวมีเล็บตามตัวค่ะ ส่วนพี่สาวที่ตาแหก แล้วก็มีเย็บ
เราเดินเข้าไปแจ้งความแล้ว

ตำรวจเขาให้รอเรียกหมายสารค่ะ
สิ่งที่เราต้องการเรียกร้องวันนี้เราต้องการเรียกร้องอะไรยังไง
คืออยากให้เขารับผิดชอบสิ่งที่เขาทำค่ะพี่
มันเกินไปแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่หนูขายของไม่ได้เลย
แล้วทุกวันนี้ก็ยังอารวาสอยู่